ผู้หญิงคนหนึ่งไปขึ้นแท็กซี่จากหมอชิดจะไปลงเอกมัย
ขึ้นปุ๊บคนขับหยิบมือถือขึ้นมาดูภาพผู้หญิงใส่บิกินี่
เปิดคลิปให้ดู แล้วพูดว่าชอบนะโอ้โห
นั่งข้างหลังเนี่ยก็ชอบถ้าให้ก็เอา
หมายความว่าถ้าผู้หญิงข้างหลังให้ก็เอาพูดแบบนี้ฮะไปดูครับ
เปิดมือถือให้ดูภาพค้างไว้แล้วพูดว่าข้างหลังก็ชอบนะถ้าให้ก็เอา
ผู้หญิงเขาตอบไม่เอาบ้าเหรอโอ้แล้วมันเป็นพฤติกรรมที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะ

ปรากฏขึ้นไปปุ๊บเนี่ยแท็กซี่มีพฤติกรรมแบบนี้หยิบมือถือขึ้นมา
เปิดแล้วในภาพในมือถือมีแต่รูปผู้หญิงที่เป็นแบบ

สักพักหนึ่งเปิดคลิปให้ดู

ก็พูดแบบทีเล่นทีจริงไปก่อนเนอะ
อยากจะแบบทำให้บรรยากาศมันตึงเครียด
ระหว่างคนในคลิปกับตัวของผู้โดยสารว่า
อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้คือพูดจาไปเรื่อยอะครับ
คุณบีเองตอนแรกก็แบบจะขอลง
แต่ก็เออเดี๋ยวจะถึงที่หมายแล้วก็ไม่เป็นไรก็นั่งขำกบเกิดกันไปนะฮะ
คุณบียังบอกว่าโชคดีนะที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางวัน
เพราะถ้าเกิดกลางคืนเธอไม่รู้ว่าเธอจะเป็นยังไงเหมือนกัน
คุณบีเองเนี่ยไม่ได้เอาเรื่องนี้แจ้งความ
เพื่อต้องการเตือนผู้หญิงที่ขึ้นแท็กซี่คนเดียวต้องระวัง
และอยากจะบอกกับคนขับคนนี้และคนขับแท็กซี่ทุกคนว่า
ไม่ควรทำพฤติกรรมแบบนี้ด้วยประการทั้งปวงนะครับมัน